ชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า นะคะได้สนธิกำลังกับตำรวจภูธรจังหวัดระนองค่ะ
นำกำลังเข้าตรวจค้นรถโดยสารคันหนึ่งนะคะเป็นรถโดยสารสายกรุงเทพระนอง
จากนั้นไปตรวจพบผู้ชายคนหนึ่งนะคะซุกซ่อนยาบ้าไว้ใต้เบาะที่นั่ง สี่ร้อย เมตรค่ะ
ทหารจากกองร้อยทหารราบที่ สองห้าสองหนึ่ง ชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปราบรามยาเสพติดตำรวจภูทรจังหวัดระนองค่ะ
นำกำลังเข้าตรวจค้นรถโดยสารปรับอากาศบริเวณด่านตรวจทหารอำเภอกระบุรี
โดยนำสุนัขทหารมาช่วยดมกลิ่นสัมภาระของผู้โดยสารด้วยนะคะ
เพื่อที่จะหายาเสพติดหลังจากที่สืบทราบมาว่า
จะมีการขนยาบ้าจากกรุงเทพมหานครเข้ามาส่งในพื้นที่ระนอง
ผ่านรถโดยสารปรับอากาศสายนี้ค่ะ
และจากการตรวจค้นรถโดยสารปรับอากาศทั้งหมด ห้า คันนะครับ
พบคนร้ายอยู่ที่คันสุดท้ายคือนายเทพพวงพยอมอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวกรุงเทพมหานครค่ะนั่งอยู่บริเวณแถวที่สองฝั่งคนขับ

โดยการตรวจค้นใต้เบาะที่นั่งไปพบก้อนดินน้ำมันขนาดใหญ่ค่ะ
พอแกะออกดูพบถุงสีฟ้าสองถุงด้วยกันนะคะ
ภายในถุงบรรจุยาบ้าสี่ร้อยเมตร
จึงได้เชิญตัวนายพวงมาทำการสอบสวนบริเวณด่านทหารค่ะ
เบื้องต้นนะคะในพวงรับสารภาพว่าถูกเพื่อนในกรุงเทพมหานคร
จ้างมาส่งยาบ้าในพื้นที่ระนอง
แต่ไม่รู้ว่าลูกค้านั้นเป็นใคร
เพราะเมื่อไปถึงลูกค้าก็จะโทรศัพท์หาเอง
และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ

เนื่องจากพฤติกรรมยังคงน่าสงสัย

จึงต้องทำการสอบสวนอย่างละเอียด
เพื่อขยายผลไปสู่ผู้ค้ารายใหญ่ต่อไป
ตำรวจได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษ
ประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ